มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นเรื่อง Talk of the Town อย่างมากเลยนะคะ
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะคะคือก่อนหน้านี้เพจเจ๊มอยร้อย
เขาออกมาโพสต์ลักษณะคือบอกใบ้อะค่ะว่ามีนักแสดงผิวคล้ำถูกไฮโซ
ท่านหนึ่งไปเที่ยวกับนักแสดงสาวทำร้ายร่างกาย ที่สุดแล้วคุณมดดำคชาภาเนี่ยนะ
ออกมาเฉลยผ่านรายการบอกว่าตัวละครสามตัวเนี่ยประกอบด้วยหนึ่ง
ส่วนนักแสดงผิวคล้ำนั่นก็คือคุณรัศมีแขค่ะ ครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สองกันยายนที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นเราสรุปไทม์ไลน์แล้วก็เรื่องราวให้ฟังประมาณนี้นะคะ
คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดในผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองพัทยาค่ะ
คาดว่าเขาสองคนน่าจะกำลังคบหาดูใจกัน
จากนั้นคุณรัศมีแขซึ่งเป็นเพื่อนกับดาราสาวเนี่ยก็มาเที่ยวเหมือนกัน
เขาก็เลยเดินไปทักทายตามภาษาเพื่อนทักทายตามปกติ
แล้วสักพักไฮโซแชมป์จู่ก็เอาแก้วพลาสติกปลาใส่หน้าคุณรัศมีแข
พร้อมกับเอาขวดตีเข้าไปที่หน้าอีกรอบจนเลือดอาบจมูกแล้วก็กลับไปดื่มเหล้าตามปกติ
ส่วนคุณน้ำหวานก็รีบพาคุณรัศมีแขไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ
คุณมดดำบอกผ่านรายการบอกว่าสาเหตุที่โดนทำร้ายเนี่ยเพราะว่าไฮโซหนุ่มเนี่ยไฮโซแชมป์เนี่ยเข้าใจว่ารัศมีแขเนี่ยมาคุยกับน้ำหวานมาคุยทำไมนะฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยคุณรัศมีแขก็โทรมาปรึกษาแต่ตอนนั้นไม่ประสงค์จะดำเนินคดีกับคนก่อเหตุ
คุณมดดำบอกว่าคุณรัศมีแคร์บอกว่าเขาไปหาหมอด้วยตัวเขาเองด้วยนะคะ
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณรัศมีแขพร้อมด้วยทนายความส่วนตัวนะคะเดินทางไปที่สภ.เมืองพัทยา
ทนายความส่วนตัวให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าวันนี้คุณรัศมีแขตั้งใจเดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่
หลังจากที่เขาได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเมื่อวันที่สี่กันยายน
เกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกายแต่มาครั้งนี้ประสงค์เลยบอกว่า
จะแจ้งความดำเนินคดีกับคู่กรณีนะคะ
ส่วนคุณรัศมีแคร์เองเนี่ยเราก็พยายามถาม
แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าเอาล่ะยังไม่พูดอะไร
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะแถลงข่าวคือวันที่เก้ากันยายนนะคะ
ส่วนอาการของคุณรัศมีแคร์ตอนนี้ก็จมูกแตกแล้วก็หัวแตกนิดหน่อยนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าก็ได้รับรายงานจากสพเมืองพัทยาแล้วนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใคร
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอน
แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้อนแรงตลอดทั้งวัน

เพื่อนเหล่าวงการบันเทิง
โดยเฉพาะเพื่อนซีสุดเลิฟอย่างคุณต้นหอมสกุลตลาเนี่ย
ดีเจมะตูมดีเจดาด้าจิ๊บปกฉัดก็มาให้กำลังใจนะคะ

บอกว่าขอชี้แจงในฝั่งของผมบ้างนะครับ
บอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจ
ขอโทษคุณรัศมีแขกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
เหตุการณ์ในครั้งนี้บอกว่าทำไปด้วยความวู้วาม
เพราะเกิดความเข้าใจผิดซึ่งไม่สมควรอย่างยิ่ง
ผมขอแสดงความรับผิดชอบและยอมรับความผิดทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว
แล้วก็เล่าบรรยายถึงเหตุการณ์ในคืนวันนั้นยืนยันว่า
ได้คุยกันแล้วปรับความเข้าใจกันแล้วขอโทษกันแล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็นัดแนะกันไว้ว่าเดี๋ยวจะทานอาหารกันเพื่อแสดงความขอโทษ
แต่คุณรัศมีแขกลับไม่รับโทรศัพท์เขาเลย
เรื่องที่บอกว่าเขาไม่รับผิดชอบเนี่ยไม่เป็นความจริง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมรัศมีแขถึงไม่รับสายเขา
อันนี้ไฮโซแชมป์เขาบอกนะฮะทั้งที่เคลียร์กันไปแล้ว
เอาเป็นว่าขอโทษทุกอย่างนะครับแล้วก็ขอยอมรับผิด
ขอโทษต่อสังคมน้อมรับเป็นบทเรียนของตัวเขา
ขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่ไฮโซแชมป์เขาโพสต์ล่าสุดนะฮะ
แต่คุณรัศมีแขบอกว่าจะแถลงข่าวเก้ากันยา ใช่